ไปดูเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบเอ็ดปี
เขาบอกว่าเจอพิษเศรษฐกิจตกงานไม่มีงานทำเงินไม่พอแต่อยากกลับบ้าน
อยากจะกลับไปที่จังหวัดบุรีรำแต่ว่าระหว่างทางเงินหมดทำยังไงดีร้อนก็ร้อน
เห็นรถตำรวจจอดอยู่เปิดไฟกระพริบแอร์มันก็เย็น
เข้าไปนั่งพักแป๊บหนึ่งสักพัก

สุดท้ายรถตำรวจไปเจอด่านตำรวจ
ตำรวจก็เลยเอ๊ะไหนจอดหน่อยซิมายังไงไปยังไง
สุดท้ายไปเจอนั่งอยู่ในรถเย็นฉ่ำให้การไปยิ้มไป

เออนะฮะก็ผู้ก่อเหตุเนี่ยชื่อว่านายชิดชัยนะครับอายุสามสิบเอ็ดปี
ถูกนำตัวไปสอบสวนที่โรงพักนะฮะหลังจากที่ก่อเหตุ
ขโมยรถกระบะของสายตรวจตำรวจสพสตึกนะจอดไว้
อยู่หน้าธนาคารแห่งหนึ่งที่อำเภอสตึกที่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะตำรวจก็ต้องแจ้งสกัดจับกันวุ่นทั้งเมืองนายชิดชัยอะพูดไปยิ้มไปนี่คนนี้ นะเขาบอกว่าเขาเนี่ยเคยทำงานอยู่มหาสารคาม
แต่มันมีเศรษฐกิจไม่ดีมันมีโควิดมันอะไรต่างนานา
ไม่มีคนจ้างทำงานเงินก็ไม่มีสักบาท
อยากจะกลับบ้านที่บ้านกรวดที่จังหวัดบุรีรำ
ตำรวจมหาสารคามเขาก็เห็นใจให้เงินไปค่ารถหนึ่งร้อยสี่สิบบาท
นะฮะก็ร้อยสี่สิบเนี่ยมันไปไม่ถึงบ้านเขามันไปไม่ถึงที่ที่บ้านกรวด
นะฮะก็เลยเดินลงมาจากรถเดินเตะไปเข้าไปที่อำเภอสตึก
อยากจะกลับบ้านจนกระทั่งเอ๊รถตำรวจคันนี้ไปจอดทำไมก็ไม่รู้

ไปเจอด่านตำรวจก็เลยโดนจับมานั่งยิ้มอยู่อย่างนี้ครับนะฮะ
มีแม่ค้าขายกล้วยปิ้งเขาเป็นคนเห็นนายชิดชัยขโมยรถ
ก็บอกว่าเขาเนี่ยนะเห็นนายชิดชัยเดินวนไปวนมาแล้วก็ขึ้นไปนั่ง
ตอนแรกแม่ค้านึกในใจ ตำรวจนอกเครื่องแบบหรือเปล่า ว่า
เห็นแล้วเห็นร่างกายกำยำมันต้องเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบแน่

แม่ค้าก็ไม่เอกใจแม่ค้าก็ไม่ได้สนใจ
สักพักตำรวจตัวจริงมาเอ้าแม่ค้ารถรถผมไปไหนอะ
เขาบอกเอาก็เมื่อกี้มีนอกเครื่องแบบมาขับไป

สุดท้ายก็ต้องตามกันแล้วก็ไปเจอนี่แหละฮะ
ไปฟังเสียงแม่ค้าก่อนนะครับ เดินออกมาจากในธนาคาร เอารถผมไปไหนนู่นเห็นขี่ไปนู่นนะจ๊ะนู่น แล้วก็ได้วิ่งตามไปถึงนู่นถึงจอมพระ จ้ะผ่าไปสองไฟแดงเลยไปถึงจอมก็จอมพระ เขาก็ไม่ได้ว่าไงเขาก็ตามไปนี่ คือผ่าไฟแดงไปเลยเหรอ แล้วตำรวจเขาว่าไงบ้างครับ สกัดจับ
แม่ค้าเขาดูละครเยอะนอกเครื่องแบบมาด้วยนะฮะ
ตำรวจก็จับนายชิดชัยไปตรวจปัสสาวะนะฮะ
ก็ไม่ได้พบสารเสพติดไปเป่าแอลกอฮอลก็ไม่ได้ดื่มด้วยนะฮะ

ก็เอกใจว่าคนขโมยรถแบบนี้มันก็มีอยู่สองอย่าง

สุดท้ายก็เลยโทรไปหาญาติสิญาติบอกว่าอ๋อ
ชิดชัยเขาป่วยทางจิตอยู่อ๋อเออ
มีอาการป่วยจิตก็เลยทำอะไรแบบนี้ไป
ตำรวจก็เลยเดี๋ยวญาติถ้าเกิดว่าคิดว่าป่วยเอาหลักฐานมาดูสิ

งั้นทุกคนก็อ้างป่วยจิตหมดใช่ไหม
แล้วก็เดี๋ยวให้ญาติมารับกลับไปดูแลที่บ้านกันต่อไป